โอเคมาถึงเรื่องของวูดดี้บ้างนะครับ
วูดดี้เปิดตัวคู่ชีวิต

ก็ได้มีการเปิดเผยตัวมาแล้วนะครับกับหวานใจหนุ่มนะฮะ
คบกันมาเก้าปีนะฮะชื่อคุณโอ๊ต

พี่มาร์คค่ะ innocent มาก

บอกว่าจริงแล้วคุณวูดดี้เป็นเพื่อนของพี่ชาย

ทำให้ต่างคนต่างเห็นกันมาตั้งแต่เด็กนะครับ

ก็มีการเรียกว่าชื่นชอบคุณวูดดี้

ส่วนคำถามที่ว่าถามว่าจะมีลูกด้วยกันไหม
คุณวูดดี้ก็บอกมีนักข่าวไปถามเขาก็

แต่สำหรับคำถามที่มีคำถามว่า

คุณวูดดี้บอกว่าสิ่งที่ชอบในตัวหนุ่มโอ๊ค
คือไม่ว่าเราจะทะเลาะกันกี่ครั้ง

แต่เขาก็สามารถทำให้เรารู้สึกว่า
เขาเป็นคนที่เราอยากอยู่ด้วยไปจนวันตาย

แต่เมื่อทะเลาะกันก็จะแยกกันอยู่คนละห้อง

ส่วนเรื่องทะเลาะกันที่ไร้สาระที่สุด

คนก็อาจจะแบบไม่แฮปปี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมฉันต้องชีวิตฉันต้องการเธอตลอดอะไรอย่างเงี้ย ทำไม ดูหน้า
ของแม่ไทย
ก่อนต้องการฉันไหม นักข่าวถามเลยว่าคนไหนเป็นเจ้าสาวคุณแม่ทาย สองคนใครเป็นเจ้าสาว เออ คนไหนเป็นเจ้าสาวระหว่างวูดดี้กับโอ๊ต ทำไม อุ้ย ไม่ยาก ใช้จับฉลากเอา
คุณอยู่ใกล้คุณวูดดี้ตอนทำรายการเขาว่ายังไงเขาพูดถึงเรื่องนี้ไหม

เขาไม่ได้ปิดบังแต่เราก็ไม่ได้ถาม
ไม่ได้ยุ่งเรื่องส่วนตัวของคนอื่นดิฉันมีมาร
เขาบอกว่าวูดดี้นะครับเผยว่าจูบครั้งแรกกับคุณโอ๊ตเนี่ย

ตอนนั้นเนี่ยนะทั้งคู่ไปทำบุญที่ภูเขาทอง
และเมื่ออยู่ในรถของโอ๊ตทั้งสองก็เลยมีการ

จูบดิ จุ๊บแต่นี่เขาบอกจูบ ก็จุ๊บไง

ทีนี้ที่เขาถามว่าที่ผมอ่านแล้วงงนะจะมีอัน
นึงจะบอกว่ามีคนถามว่าสองคนเนี่ยใครเป็นเจ้าสาวนะฮะทั้งสองหนุ่มก็ชี้คนต่างคนต่างชี้
เข้าหากัน สมมติถามว่าใครเป็นเจ้าสาวครับ ก็นี่ไง อ๋อไม่เป็นไร เอางี้ดูข้างขึ้นข้างแรม

เธอเลือกเอานะก็ขึ้นข้างแรมนะ

แล้วถ้าอีกทีปั๊บพอข้างขึ้น

ผมว่าวันไหนใครเหนื่อยมากคนนั้นเป็นเจ้าสาว
เพราะว่าเธอกลับมาเนี่ยเธอจะต้องนอนคว่ำแล้วก็ปุ๊บไปอย่างนี้
เข้าใจไหมพี่ ไม่รู้ไม่รู้ อันนี้ไม่ทราบ

เออต้องถามคุณมดดำ ถามเด็ก
ต้องถามมดดำ มดดำนี่ก็เป็นสสนะถามดิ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
สมมุติมีเหรียญไงวันนี้วันนี้นะปุ๊บหัวเราเอาหัว
เธอปุ๊บอ้าวหัววันนี้เรา เสีย
พี่ มันไม่ใช่ป่ะ
เขาบอกอย่างนี้เขาบอกอย่างนี้จริง

คุณหนุ่มทำไร้เดียงสาเรื่องจูบ อะ